ถึงแม้ว่าตัวเธอเองเนี่ยจะโด่งดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลกแบบนี้
แต่บอกเลยว่าตัวเธอเองภูมิใจในความเป็นไทยแบบสุดเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่ทราบกันดียกมือไหว้ตลอดแสดงออกถึงความเป็นไทยนะคะ
และอย่างรายการที่เจ้าตัวได้เป็นเมนเทอร์ลิซ่ายังขอใช้ภาษาไทยสลับกับภาษาอังกฤษตลอดทั้งรายการ
และล่าสุดชาวบลิ้งไทยยิ่งเลิฟสาวน้อยคนนี้มากขึ้นเมื่อลิซ่าได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนการยืนยันตัวตนในเวยป๋อ
ไซต์ชื่อดังของจีนเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงสัญชาติของเธอ
ต้องบอกว่านอกจากตัวลิซ่าเนี่ยจะภูมิใจในความเป็นไทย
พวกเราเองก็ภูมิใจในความเป็นตัวของลิซ่าด้วยเหมือนกัน

รายการที่น้องเป็นเมนเทอร์เนี่ยเดี๋ยวฉันได้ติดตามอยู่
บอกเลยว่าดุจนขนลุก

แล้วปกติน้องลิซ่าดูน่ารักแต่แบบเออได้เห็นเลยนะว่าเส้นทางกว่าจะเป็นไอดอลขึ้นมาได้คนนึงเนี่ย
มากผิดพลาดนิดเดียวไม่ได้เลย
ยอดนะต้องไปดูแล้วอย่างที่บอกไปในรายการน้องพูดภาษาไทยเยอะมาก

ภาษาอังกฤษด้วยนะคะสุดยอดเลยนะจ๊ะ